อุบลราชธานีหน่อยค่ะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับวัยรุ่นคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีกำลังช่วยที่บ้านขายของอยู่นะคะ
เดินเดินอยู่แล้วก็ล้มฟุบลงไปค่ะ
ตอนที่ล้มลงไปเนี่ยหัวไปฟาดกับชั้นวางของ
พอได้สติก็ลุกขึ้นเดินได้เองค่ะ
โอ๊ยเฮ้ยเป็นลมเหรอหรืออะไรอะ
อันนี้คือวินาทีที่นายธีรพัฒน์วงศาธุมหรือน้องบีมค่ะ
น้องบีมอายุสิบเจ็ดปีอยู่ก็ล้มลงไปแบบนี้ค่ะ
เขาบอกกำลังช่วยที่เนี่ยเป็นช่วงที่เขากำลังช่วยที่บ้านขายของอยู่ ครับ
เดินมาที่โต๊ะแล้วอยู่ก็ล้มตึงลงไปแบบนี้เลย
นะคะหน้ามืดล้มลงไปเขาบอกตอนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ภาพมันตัดไปรู้ตัวอีกทีก็นอนอยู่กับพื้นแล้ว
พอได้สติเนี่ยก็ค่อยลุกขึ้นมาแล้วก็ไปนอนพัก
ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากแค่เจ็บตรงศีรษะนิดหน่อย
เพราะว่าตอนล้มเนี่ยหัวก็ไปฟาดกับชั้นวางของ
คือเขาบอกว่าตัวเขาเองอาจจะพักผ่อนน้อยนอนน้อย
ก็ใครที่มีพฤติกรรมแบบเดียวกันขอให้ระวัง
อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะอาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ก็ได้
เพราะว่าเขาบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้
เขาไปฉลองกับเพื่อนไปเลี้ยงฉลองกับเพื่อนแล้วก็กลับบ้านมานอน
นอนได้ประมาณสามชั่วโมงก็ลุกขึ้นมาทำงานเลยนะคะเนี่ย
แล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ล้มฟาดภาพตัดไปเลยค่ะ ผมไปกินเลี้ยงกับเพื่อนมาครับทั้งคืนเลยครับทีนี้ผมกลับมาบ้านครับ
ผมนอนเล่นประมาณสิบนาทีครับทีนี้มีคนมาซื้อของครับผมเลยว่าลุกไปขายของครับนี่เดินไปตอนเดินไปครับมันเหมือนมึนๆหัวครับนิดนึงครับ แล้วทีนี้ เดินไปถึงขอบโต๊ะครับแล้วก็หน้ามืดครับแล้วก็ภาพตัดไปเลยครับ รู้ตัวอีกทีครับผมนอนอยู่กับพื้นแล้วครับผม